ชาวมงค์นับพันคนแต่งชุดชนเผ่า
ร่วมถวายความจงรักภักดีโชว์กายกรรมมงค์หนึ่งเดียวในไทย
ที่บริเวณภูชีฟ้าสนามลานหอพระที่นั่ง
บ้านร่มฟ้าทองหมู่สิบแปดตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

ที่เข้ามาอาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร

โดยในชัยยุทธ์อนุสรศิลปะอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวม้ง
ประธานเครือข่ายรักป่าและสิ่งแวดล้อมดอยผาหม่น
พร้อมชาวมงค์ร่วมกันถวายความจงรักภักดี
ต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบ
รวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ซึ่งชาวเผ่ามงค์บนดอยภูชีฟ้า
มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ถึงที่อยู่อาศัยที่ทำกินที่ดินเพาะปลูกพืชพันธุ์เกษตร
ที่มีรายได้นำมาเลี้ยงครอบครัว
ภายหลังพิธีสำคัญมีการแสดงกายกรรมของวัยรุ่นมงค์
ถือเป็นการแสดงหนึ่งเดียวในไทยที่ประทับใจอย่างมาก